เช้าที่ผ่านมาค่ะน้องสาวทั้งสามคนของแม่พึ่งพุ่มพวง
ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบสามสิบปีที่จากไปให้กับแม่พึ่ง
บรรยากาศในช่วงสายที่ผ่านมาบอกเลยค่ะว่าคึกคักมากค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ช่วงเวลาสิบโมงที่ผ่านมา
โอ่งสลักจิตพี่ไก่จันจวงและพี่จิ๋มดวงใจ
เขาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
โดยมีพิธีสงฆ์การสวดเจริญพระพุทธมนตร์
สวดมาติกาบังสุกุลถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆ์กว่าร้อยรูปค่ะ
รวมทั้งการมอบทุนการศึกษาจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบห้าทุน
และทอดพระป่าสามัคคีด้วยนะคะ
โดยครอบครัวดวงจันทร์นะบอกว่าแม้พี่สาวจะจากไปถึงสามสิบปี
แต่มิตรรักแฟนเพลงโอ้โหยังคงเหนียวแน่นไม่เคยลดเลยค่ะ
ทั้งสามคนรู้สึกทราบซึ้งใจ
แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้งานของแม่พึ่ง
ยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีแล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่า
หากปีหน้าไม่มีเหตุการณ์โรคระบาดรุนแรง
จะเป็นการครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งตรงกับอายุที่แม่พึ่งจากไป
และจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีด้วยนะคะ
โดยวันนี้ค่ะประชาชนเริ่มทยอยหลั่งไหล
เดินทางเข้ามาร่วมพิธีที่สาราการเปลี่ยนวัดทัพกระดาน
แล้วก็เริ่มเดินทางมาเที่ยวชมบริเวณ
โดยรอบงานรำลึกสามสิบปีพุ่มพวงดวงจันทร์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
และอีกหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานมากเลย
ก็คืองานนี้เนี่ยเขามีหุ่นตัวที่สิบสามของแม่พึ่ง บอกว่าตัวสุดท้าย
เขาบอกว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นตัวสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม
คนที่เดินทางไปที่วัดทัพกระดานจะต้องไปที่จุดนี้ค่ะ
ไปกราบไหว้ขอพรกับแม่พึ่งกันที่จุดนี้
แล้วก็มีคนหลั่งไหลไปเยอะแบบไม่ขาดสายเลยนะ
ทีมข่าวบันเทิงของเรานะคะได้พูดคุยกับพี่โอ่งสลักจิต
น้องสาวของแม่พึ่งค่ะในฐานะที่พี่โอ่งเนี่ย
คือแม่งานในการที่สร้างหุ่นขึ้นมา
พี่โอ่งเล่าว่าหุ่นรูปนี้เนี่ยทำมากว่าสองปีแล้วนะคะ
มีการปรับแก้กันอยู่ตลอดเลย
จนก่อนถึงช่วงงานเพียงแค่สิบวัน
โอ่งทำอะไรรู้ไหมคะตัดสินใจปรึกษากับทางวัด
อยากจะแก้ไขอีกครั้งค่ะ
เพื่อให้หุ่นตัวนี้เนี่ยเหมือนแล้วก็ใกล้เคียงกับแม่พึ่งมากที่สุด
วันค่ะที่พี่โอ่งและทีมงานโอ้โหทุ่มเทกำลังปั้นหุ่นขึ้นมา
พร้อมความตั้งใจว่าหุ่นตัวนี้นี่แหละคือหุ่นรูปสุดท้ายของแม่พึ่ง

ซึ่งหุ่นรูปนี้นะคะพี่โอ่งได้ใช้ผงเท่าของแม่พึ่งค่ะ
มาใส่ไว้ที่บนศีรษะ
เพื่อต้องการให้หุ่นรูปนี้เนี่ยเป็นแม่พึ่งจริงคุณผู้ชม

และระหว่างปั้นพี่โอ่งบอกนะว่ารู้สึกตลอดเลยว่า
เหมือนมีแม่พึ่งเนี่ยมาดนจิตดนใจให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้
รู้สึกว่าเหมือนแม่พึ่งมาคอยคุมงานตลอดเลย
แม้กระทั่งเข็มกลัดที่หน้าอกคุณผู้ชมเห็นไหม

โอ่งบอกว่ามีคนมาบอกนะว่าแม่พึ่งมาเข้าฝัน
ให้หยิบเครื่องประดับชุดนี้มาใส่ให้ด้วย

โอ่งบอกว่านี่คือหุ่นที่หน้าตาเหมือนแม่พึ่งมากที่สุด
และใช้งบประมาณของตัวเองไปถึงหลักแสนนะคุณผู้ชม

ส่วนสถานที่ตั้งหุ่นตัวที่สิบสามนี้ก็คือ
หุบเขาถ้ำเทียมภายในวัดทัพกระดานค่ะ
บริเวณตรงนี้เนี่ยมีหุ่นแม่พึ่งอีกหลายรูปนะ
แต่หุ่นที่สิบสามเนี่ยตั้งอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ

ภายในตกแต่งด้วยผนังถ้ำสีทอง
และดอกไม้สีสันสวยงาม
คนก็เข้ามากราบไหว้กันตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ
เจ้าวาดบอกว่าขอเป็นหุ่นสิบสาม

ตอน เสียวันที่

เจตนาตรงนี้อะถ้างั้นเราก็ร่วมทำ
ก็บอกพี่พึ่งบอกพี่พึ่งถ้าพี่พึ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่
ปีปีนี้มาเดี๋ยวหนูทำให้
เขาอยู่ตลอดเวลาระหว่างที่ทำเนี่ย

เราก็จะเห็นเขาแบบเหมือนชะโงกอย่างเงี้ยเขาจะแบบ
เราก็จะรู้ว่าโอเคเขาคงไม่ชอบ
แล้วบนศีรษะมีเท่าผงของแม่พึ่งอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ

ใครไปกี่คนต่อกี่คน
สักหน่อยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชม

ดูให้ ได้โชคกันนะคะ คุณผู้ชม ความหวังของหมู่บ้านเนาะ
และอย่าลืมนะว่านะดูไว้
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะซื้อจะอะไรก็อย่าทำให้ตัว เองต้องเดือด ร้อน สู้ว่ามันอัน นี้เดียวกันเนาะ

ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนละค่ะแล้วก็เรื่องของแบบนี้
ดวงใครดวงมันคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอาแบบว่ามาเล่าให้ฟังแบบสนุกก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะ
ตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ